ช่วงนี้เรามาติดตามความคืบหน้านะครับ
หลังจากที่น้องน้ำตาลเดอะสตาร์นั้นได้เสียชีวิตไป
ตั้งแต่ช่วงตีสองสิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมาครับ

ซึ่งเป็นของคุณพ่อของน้องน้ำตาล
หรือว่านางสาวบุษรันทองชิวโพสต์ข้อความแจ้งข่าวการเสียชีวิตของน้ำตาลว่า
ลูกน้ำตาลบุษรันทองชิวจากไปแล้วอย่างสงบและสวยงามตอนตีสองสิบเจ็ดนาที
ด้วยความปรารถนาดีของครอบครัวจึงได้อนุญาตให้ทีมแพทย์สิริราช
นำชิ้นส่วนภายในของน้องน้ำตาลบางชิ้นที่แพทย์สงสัยไปศึกษาชนสูตรต่อไป
เพื่อวันข้างหน้าจะได้มีวิธีการรักษาหากมีใครอาการแบบเดียวกันกับโรคน้ำตาล
เหตุผลที่บอกว่าโรคน้ำตาลเพราะว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นโรคอะไร

ทางครอบครัวแม่พ่อพี่สาวน้องสาวขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยน้ำตาลบุษรันมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
แล้วก็มีรายงานข่าวได้ว่าทางโรงพยาบาลนั้นเตรียมจัดแถลงข่าวในช่วงสายของวันนี้

ทีนี้เนี่ยคุณน้ำตาลเนี่ยนะคะโด่งดังมาจากการประกวด
ใช่แล้วก็หลายคนก็รู้จักหลังจากนั้นก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทีนี้มาดูประวัติกันหน่อยนะคะสำหรับน้ำตาลเนี่ย
เป็นบุตรสาวของผู้กำกับภาพยนตร์ดังวิโรธทองชิวเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยดุริยังคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลเอกวอยซ์
เริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่องเทวดาท่าจะเท่งออกมานะคะ รับบทเป็นอมยิ้ม
งานด้านการแสดงมีผลงานด้านละครฝากไว้ให้ติดตามหลายเรื่องค่ะ
เช่นซิตคอมอารมณ์ดีผู้กองเจ้าเสน่ห์รับบทเป็นหมวดรัน
ที่เชื่อว่าหลายคนคงจำน้องได้จากบทนี้นะคะ
ก่อนที่จะมีงานละครต่างตามมาหลายเรื่องด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นข้ามเวลาหารักพ่อปลาไหล่เป็นต้น
คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคำถามที่ทุกคนต่างพากันถามถึงก็คือว่า
น้ำตาลเป็นอะไรโรคที่น้ำตาลเป็นคืออะไร

ซึ่งตอนนี้ทางแพทย์เองก็บอกว่ายังไม่สามารถหาสาเหตุที่ชัดเจนได้นะคะ
คุณพ่อเองก็อนุญาตให้เอาชิ้นส่วนไปตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมแล้ว
เดี๋ยวคาดว่าบ่ายสายวันนี้อาจจะมีการแถลงอะไรเพิ่มเติม
แต่เรารวบรวมอาการของน้องตั้งแต่เริ่มต้น
มาจนถึงมาถึงโรงพยาบาลสิริราชให้ฟังกันหน่อย
เพราะเมื่อวานนี้ค่ะมีการแถลงที่ห้องสิรินทร
อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
แล้วก็รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัญญาสากิยลักษณ์

วิชาศัลยศาสตร์มาชี้แจงอาการของน้องน้ำตาล

โดยเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ
อาการของน้องเนี่ยคือมีเส้นเลือดแตก
ทำให้เลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก
พอเลือดไหลออกมาแล้วมันก็ไหลเข้าไปที่ทางเดินหายใจ
ทำให้ทางเดินหายใจอุดตัน
ทางเดินหายใจอุดตันปุ๊บหัวใจน้องถึงได้หยุดเต้น
และต้องมีการกู้ชีพถึงสองครั้ง
ซึ่งทำที่โรงพยาบาลสมุทรสาครก็คือโรงพยาบาลแรกที่น้องไป

แล้วก็บอกว่าโรงพยาบาลสุริราชรับเป็นเคสเรียบร้อยแล้ว
จากสิริราชก็ไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
มาช่วยในการย้ายตัวน้องมาที่สิริราชด้วย
อดน้ำตาลทำงานไม่ได้เลย
หน้าที่ของปอดในร่างกายเราคือการฟอกเลือด
คือฟอกให้เลือดมีออกซิเจนเพื่อไปเลี้ยงร่างกาย
แต่ปอดของน้ำตาลทำงานไม่ได้เพราะว่ามีริ่มเลือดอุดตัน
ทางเดินหายใจอุดตันเพราะฉะนั้นเลือดถึงได้เป็นพิษ
เอาเลือดออกมาฟอกข้างนอกแล้วเอากลับเข้าไปใหม่
ส่วนหัวใจน้ำตาลเนี่ยนะคะทำงานได้ด้วยสารใช้ยาฉีดกระตุ้น
พอมาถึงที่สิริราชค่ะทีมแพทย์เข้าประเมินอาการ
ปรับเปลี่ยนตัวยาและแก้ไขความไม่สมดุลของเลือด
เพราะว่าในเลือดเนี่ยมีความผิดปกติอยู่เยอะอืม
เมื่อคืนที่ผ่านมาคือคืนก่อนนะคะ
น้องมีสัญญาณที่ดีขึ้นชีพจรเริ่มคงที่
เลือดหยุดไหลและเลือดที่ค้างในท่อทางเดินหายใจ

ตอนแรกที่เอาน้องไปที่โรงพยาบาลยังตรวจอะไรมากไม่ได้
เพราะร่างกายน้องยังรับไม่ไหวทุกอย่างยังไม่คงที่
แต่พอคงที่หลายอย่างแล้วเมื่อวานนะคะ
ช่วงเช้าก่อนที่คุณหมอจะมาแถลง
ก็เลยได้นำน้องน้ำตาลไปเอ็กซาเรย์
เพื่อดูว่ามันมีตำแหน่งเลือดออกตรงไหนบ้าง

เบื้องต้นไม่พบตำแหน่งเลือดออกที่ปอดทั้งสองข้าง
คือเขาเอาไปเอ็กซาเรย์ปอดแล้วก็เอ็กซาเรย์สมอง

เพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีผลหรือเปล่า
รวมถึงอาการหยุดหายใจหัวใจหยุดเต้นเนี่ย

ก็ต้องดูด้วยว่าสมองทำงานเป็นยังไงบ้างแล้ว
น้องมีอาการสมองบวมมากจากการขาดออกซิเจนเป็นเวลานานค่ะ
ก็เลยยังไม่สามารถประเมินอาการทางสมองได้เลย
สมองเวลาขาดออกซิเจนจะเกิดภาวะบวมน้ำนะคะ

ถึงจะสามารถประเมินการทำงานของสมองได้
ทางทีมแพทย์ได้แถลงแนวทางการรักษา
อย่างที่บอกว่ายังหาตำแหน่งที่เลือดออกไม่เจอ
ต้องเฝ้าระวังแล้วก็หาสาเหตุต่อไป
เพราะอาจจะมีภาวะเลือดออกได้อีก
แต่ที่แน่ต้องแก้ไขภาวะผิดปกติของเกลือแร่ในร่างกาย
แล้วให้ยาลดอาการสมองบวม

ต้องใช้ยากระตุ้นหัวใจเพื่อให้หัวใจยังคงทำงานได้
และเฝ้าระวังอาการวันต่อวัน
และในเลือดค่าเลือดของน้องน้ำตาลเนี่ยความผิดปกติยังเยอะอยู่

คือกรดที่ร่างกายผลิตออกมามีเยอะแล้วก็ไม่สามารถฟอกได้
ซึ่งทางการแพทย์นะคะแพทย์ทั้งสองท่าน
ชี้แจงเลยว่ายังไม่สามารถระบุโรคที่ชัดเจนได้
แต่ที่ระบุได้แน่ก็คือ
ไม่ใช่ไข้เลือดออกแบบที่สันนิษฐานกันอย่างแน่นอนค่ะ
โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยไข้เลือดออกระบาดนะคะ
แต่น้ำตาลเนี่ยก็สรุปแล้วว่าไม่ได้เป็นนะคะ
ทีนี้พอหาสาเหตุไม่ได้หลายคนก็กังวลแล้ว
ว่าอาการแบบนี้เราจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า

เพราะว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัชญาสากิยลักษณ์
ท่านยืนยันนะคะบอกว่าไอ้โรคนี้
อาการแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย
พบเจอได้น้อยมากเกือบจะไม่มีให้เห็นเลย
ไม่มีเคสตัวอย่างใดที่เคยปรากฏมาก่อน
คือคุณหมอบอกว่าหนึ่งในล้านคนที่จะเป็นโรคนี้ได้
ฟังเสียงแพทย์เจ้าของไข้น้องน้ำตาลกันหน่อยค่ะ
ในกรณีของคุณน้ำตาล
เท่าที่ประเมินปัญหาใหญ่อยู่ที่ปอดไม่ได้ที่หัวใจ
คือหัวใจเนี่ยต้องใช้ยากระตุ้นก็จริง
แต่ว่า สาเหตุหลักที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นเกิดมาจากปอด
ไม่สามารถแลกเปลี่ยนอากาศได้
เมื่อเช้าเนี่ยพอทุกอย่างนิ่ง เราถึงเริ่มทำ ตรวจวินิจฉัยว่าจุดที่เลือดออกมาจากไหน ซึ่งก็ยังไม่พบ
โรคพวกนี้เป็นสิ่งที่เจอน้อยมาก เจอไม่บ่อย
ไม่อยากเรียกว่าหนึ่งในล้านคือมันเจอน้อยมากแล้วกัน

แต่รู้อย่างเดียวมันออกเสร็จมันไหลเข้าไปในระบบ
ท่อหลอดลมต่างๆเหล่านี้
จริงๆลักษณะแบบนี้เป๊ะเลยเนี่ยไม่เคยเจอครับ
แต่ลักษณะเช่นอาการไอเป็นเลือดมากๆอันนี้เคยเจอ

แต่ว่าเอาแบบภาพรวมนี้เลยคือเลือดออกเข้าไปในหลอดลมทั้งสองข้าง

หรือถ้าถามตอบตรงข้ามกับกันว่า
เคยใส่เอ็กโม่ในคนไข้ที่เป็นอาการแบบนี้ไหมไม่เคยครับ
ระหว่างที่ปอดยังฟอกเลือดไม่ได้ก็ให้เครื่องเอ็กโมทำงานไปก่อน
สมองรอให้ยุบบวมก็ใช้ยาช่วยนะครับ
ปรับเปลี่ยนเกลือแร่อย่าให้มันผิดปกติ
ซึ่งก่อนอันนี้มีรายงานว่าน้องปอดแตกใช่ไหมคะ
อดแตกเนี่ยไม่ได้เป็นอาการที่เกิดจากอาการของน้องเองนะ
คือมันเกิดจากตอนช่วงที่ใส่ท่อหายใจเข้าไป

มันเลยมีแรงดันที่เยอะทำให้ปอดน้องแตก
เมื่อวานนี้จุดหลักที่คุณหมอพยายามที่จะดูแลเป็นพิเศษ
ก็คือเรื่องของสมองบวมแล้วก็ปอดที่เลือดออก
แต่ยังไม่สามารถหาจุดที่เลือดออกได้นะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะก็มีพี่น้องของเพื่อนศิลปินเดินทางไปเยี่ยม
แล้วก็ให้กำลังใจน้องน้ำตาลอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยเฉพาะเพื่อนดาราที่ร่วมแสดงในซิตคอมเรื่องผู้กองเจ้าเสน่ห์
ทั้งคุณมอสปฏิพาณคุณนิกเดอะสตาร์
ก็มาให้กำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจกันอย่างเต็มที่แบบนี้ค่ะ
สวดมนต์นะครับว่า ขอให้มันเป็นเป็นข่าวดีสำหรับพวกเราครับ
ที่น้องจะฟื้นกลับมาแล้วก็มาพูดคุยกันได้อีกครั้งหนึ่ง
โดยส่วนตัวแล้วตอนเช้าก่อนมานะครับผมก็ได้ไปใส่บาตรแล้วก็ ให้ ขอให้น้องน้ำตาลนะครับหายจากอาการป่วยนี้โดยเร็วแล้วก็ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้ ด้วยดีนะครับ ก็เป็นคนอด
ทนมากนะครับเวลาเวลาไม่สบายก็จะไม่ยอมบอก คือก็ทนเล่นเล่นละ ครับ
น้องเนี่ยเพิ่งจะปล่อยเพลงใหม่ออกมาเองน้องน้ำตาลนะคะ
คือคุณพ่อวิโรธทองชิวเพิ่งจะโพสต์ผลงานเพลงล่าสุดของน้ำตาลเอาไว้
เป็นเพลงการแต่งแล้วก็ร้องเพลงร่วมกับเพื่อนนักเขียน
ที่ชื่อว่าวินนิมมานหรือว่าวินนิมมานวรวุฒิค่ะ
เขาบอกว่าเพลงนี้นะเป็นแรงบันดาลใจมาจากช่วงความฝันของน้ำตาล
ซึ่งเป็นเพลงภาษาอังกฤษเพลงแรกที่น้ำตาลแต่งเนื้อ

ก็สะท้อนตัวตนอีกมุมหนึ่งของน้ำตาล
แล้วก็มีการวางแผนว่าจะปล่อยในช่วงสิ้นเดือนนี้แหละ
สิ้นเดือนมิถุนายนเพลงนี้จะได้เห็นน้ำตาในเวอร์ชัน
น่ารักสดใสแบบเด็กนะคะและถ้าเกิดว่าไปสอบถามเรื่องของบุคลิก
ของคุณน้ำตาลเนี่ยหลายคนพูดสะท้อนเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
น้ำตาลเป็นคนที่โรแมนติกน้ำตาลเป็นเด็กที่มีฝัน
อยากเดินทางท่องเที่ยวน้ำตาลมีความเป็นศิลปินสูงมาก
ร้องเพลงเพราะมีเอกลักษณ์ประจำตัวเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจ
ที่น้ำตาลเนี่ยจะมีแต่คนรักทั้งเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับค่ะ You make me love. You make my dreams come true. If you give my heart to you, would you never ever make me blue? คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะ
เป็นผลงานชิ้นแรกของน้ำตาลครับ หลังจากประกวด The Star เสร็จก็มีซิงเกิลที่ชื่อว่าภาษาใจไปรวมอยู่ในอัลบั้มของ The Star ห้า ที่ทำให้ทุกคนนั้นรู้จักน้องน้ำตาลนะฮะ ไปฟังเพลงนี้แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามข่าวกันต่อครับ
พูดว่ารักไป ภาษาของหัวใจ ลองฟังสิฟัง บอกเธอด้วยสายตา มากกว่าเคยรักใคร รักเธอหมดหัวใจ เธอได้ยินหรือยัง